ผมพาไปเที่ยวกันต่อไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
ไปดูม้าคานหามคุณผู้ชม

เขาเป็นการทำขึ้นมาเอาไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่ไปเที่ยวที่นครสวรรค์

เอาไว้หามสมมุติแขกสมมุติมิ้นไปเที่ยวหมู่บ้านเขาใช่ไหม

และให้มิ้นขึ้นไปนั่งเขาก็แบกหามไป

ขี่ม้าตัวนี้คือคุณเป็นแขกพิเศษของเขา
นะฮะม้าคานหามเนี่ยตกแต่งอย่างสวยงาม
เอาไว้รอต้อนรับแขกผู้ใหญ่เป็นคนสำคัญที่ไปเยี่ยมหมู่บ้านที่อ่างทอง
เขาเรียกว่าหมู่บ้านอ่างทองในอำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์
เขาใช้ฟางข้าวย่าคาแฝกนะฮะใบตองแห้งไปผูกมัดรวมกัน
ทำเป็นตัวม้าหุ้มด้วยผ้าสีแล้วก็วางบนคานไม้ไผ่
ก็เลยเรียกว่าม้าคานหามนะครับ
เมื่อมีแขกพิเศษเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไปเยี่ยมไปเที่ยวหมู่บ้านเขาเนี่ย
ชาวบ้านก็จะนำม้าคานหามออกไปต้อนรับแขก
แล้วให้แขกนั่งบนหลังของม้าคานหามแล้วก็แห่เข้าหมู่บ้านไป
เป็นประเพณีเล็กที่สืบทอดกันมาแต่นานมาก
กว่าหนึ่งร้อยปีแล้วแต่ว่าเป็นประเพณีเล็กแต่มันยาวนานแบบนี้เลย
นี่นี่นั่งแบบนี้เลย นะครับนะฮะ น่ารักนะ
แต่ว่าเดิมเนี่ยม้าคานหามเขาใช้ในพิธีแห่นาคเข้าโบสถ์
ในการบรรพชาอุปสมบทนะฮะต่อมาเนี่ยเพิ่มหน้าที่หน่อยละกันนะฮะ
นอกจากไปเอาให้นาคนั่งเข้าโบสถ์แล้วเอามาต้อนรับแขกผู้ใหญ่หน่อย

แบบนั้นนะครับบุคคลสำคัญก็จะได้นั่งด้วย
หรือคนในหมู่บ้านที่ไปอยู่หรือไปทำงานต่างถิ่น
สมมุติมิ้นไปทำงานต่างประเทศแล้วมิ้นกลับมา
เขาจะเอาม้าคานหามไปแห่มิ้นเข้าหมู่บ้าน
เออเหมือนแบบเป็นการต้อนรับกลับเข้ามาเพื่อความเป็นสิริมงคลอะไรประมาณนั่นแหละ คนหามให้เราไง นะฮะ ก็เป็นประเพณีที่เราไม่ได้เห็นในหมู่บ้านอื่นชุมชนอื่นแม้จะดูแปลกตาแต่ แต่ก็แอบเกรงใจนิดนึงอะกลัวตัวหนักอะ เออกลัวตัวหนักอะ
ก็เป็นประเพณีที่สร้างความสัมพันธ์ของคนในหมู่บ้านที่พอมีเหตุการณ์แบบนี้เขาก็จะมารวมกัน
มารำมาต้อนรับมาตีกองเล่นดนตรีกันไป
เหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้มามีความสามัคคีกัน
แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันกับคนในหมู่บ้าน
เออแปลกดีม้าคานหามนะฮะ